เล่าเอง อุบัติเหตุที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็อุบัติเหตุ
แต่อุบัติเหตุที่จะเล่าให้ฟังในครั้งนี้มันต้องฝากเตือนกัน
เพราะว่าเกิดจากความประมาทเพียงเล็กน้อย
ทำให้จักรยานยนต์มันเฉียวชนกันโชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ต้องมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าบอกเลยเกิดความประมาทจากทั้งสองฝ่ายจริงครับ
เนี่ยเหตุเกิดที่บริเวณนี้นะฮะตรงหน้าตลาดโรงศรีถนนจรัญญานนท์ฝั่งบางสมัครหมู่สองเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม

ที่ชาเชิงเศร้าแถวอำเภอบางปะกงตำบลบางสมัครฮะ
ให้ดูอีกทีก็ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่นางวารีโพชายาอายุหกสิบสองปี
ขับขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนพพานททหารรอเรือสี่เจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
คนนี้ขี่มาแล้วก็ข้ามเลนมาแบบนี้ นี่คือนางวารีนะ ค่ะ
แล้วไปเจอกับมอไซคันที่มาด้านหลังเนี่ย

ขับขี่โดยเด็กชายวรวุฒิชูชัยสงฆ์อายุสิบสี่ปีเท่านั้นเอง

ก็คือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ที่เปลี่ยนเลนไปอันนี้ก็ต้องบอกว่าประมาทนะ

จุดนั้นเปลี่ยนเลนกระทันหันถือว่าอันตราย

ส่วนคนที่ขับมาด้านหลังก็มาด้วยความเร็ว

พอมาเร็วแล้วเนี่ยเบรกไม่ทัน

ก็เลยชนท้ายเข้าไปแบบนี้

แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ฝากเตือนกันจริงเลยก็คือ

สังเกตไหมฮะทั้งสองคันทั้งสองคนไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยกันทั้งคู่

ถือว่าผิดนะครับแล้วเนี่ย
เหตุการณ์นี้ยังโชคดีเคราะห์ดีทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมาย
ก็ฟกช้ำเล็กน้อยมีทะลงถลอกนิดหน่อยนะครับ
ตัวนางวารีเนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
ส่วนเด็กชายวรวุฒิถูกส่งไปยังโรงพยาบาลบางปะกง
ตำรวจเองก็จะเร่งสอบสวนต่อไปนะว่า
ใครผิดใครถูกยังไงเพราะก็ต้องใช้บทกฎหมายเข้ามาช่วยด้วย
ก็เห็นแล้วมันอันตรายก็เลยเอามาให้ได้ติดตามกันหน่อยกับ
อันตรายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทเพียงเล็กน้อย
ผมบอกเลยนะว่ามันเพียงเล็กน้อยจริงเพราะว่าช่วงเสี้ยววินาทีที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเล่น
ขณะที่อีกคันนึงตัดสินใจที่จะมาค่อนข้างเร็วก็เลยเบรกไม่ทัน
แต่สังเกตนะไม่รู้ว่าเปิดไฟเลี้ยวด้วยหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้มีการหันไปมอง
ฝั่งที่รถกำลังมาด้วยว่ามาเร็วไหมมาแรงขนาดไหนหรือมีรถหรือเปล่า
นี่เหมือนกับพอเลี้ยวเปลี่ยนข้ามฝั่งมาข้ามเลนมันก็คือเข้าเลนปกติ
มันก็เลยไปตีโค้งชนกันแบบนี้
อุบัติเหตุนะระมัดระวังกันด้วยคุณผู้ชมนี่ขนาดรถมอเตอร์ไซค์นะเป็นอุบัติเหตุเล็ก
แล้วคุณลองคิดถ้าเป็นรถคันใหญ่อะแล้วแบบ เปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวปั๊บอย่างเงี้ยเลย อะ อา ค่ะค่ะโอ้โฮ คือ อุบัติเหตุจุดเนี้ย เรื่องเนี้ยเล่าได้หลายแบบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเด็กชายอายุสิบสี่ ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ ไง ใช่ไหมอืมอ่าคือเรื่องเนี้ยมันต้องไปถึงคุณพ่อใช่ เออมีใบขับขี่ไหม ไม่มี หมวกกันน็อกสวม ไหมไม่สวมนี่ ยังไงก็ต้องผิดอะ อืม เออค่ะ
มาด้วยนะมารับฟังข้อกล่าวหาต่างแล้วผู้ปกครองต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ
เห็นว่าเกิดเหตุแบบนี้จริงมันคือเรื่องใหญ่
บางคนมองเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าเราทุกคนช่วยกันในเรื่องของข้อบทกฎหมายเล็กน้อย
ทำให้ถูกกฎระเบียบอุบัติเหตุแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น
ก็มาเตือนกันแบบนี้นะให้ได้ดูกันนะคะว่าอุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นได้ทุกเสี้ยววินาที
ถ้าหากว่าเราประมาทนะคะ